เอาละครับมาถึงเรื่องของคนท้องคนไส้

ใกล้คลอดเต็มทีแต่ช่วงเวลาในการใกล้คลอด

ดันเป็นช่วงเช้าวันจันทร์ในกรุงเทพมหานคร
ซึ่งใครก็รู้ว่าการจราจรนั้น

ดังนั้นเรามาดูคลิปนี้ที่มีการแชร์ในโลกโซเชียลนะครับ
เรื่องราวของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะครับ
ที่เข้าไปช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้รถยนต์คันหนึ่ง

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็เลยติดต่อไปยังนายฤทธิรงวิริยกุล
ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปและผู้ขับรถยนต์ในวันดังกล่าว
ทราบว่าเป็นเหตุการณ์ขณะที่ภรรยาของตนเองท้องแก่ใกล้คลอดเต็มที
ซึ่งช่วงเช้าวันจันทร์รถติดอย่างที่ทุกคนนั้นรู้กันจริงนะครับ
ช่วงที่รถหยุดนิ่งก็พยายามที่จะโบกเรียกจักรยานยนต์หลายคัน
ให้ช่วยไปบอกตำรวจให้หน่อยว่าในรถผมในรถผมมีคนใกล้คลอด
ขี่จักรยานยนต์ไปแจ้งทะเบียนแก่ตำรวจบริเวณแยกแครราย
และก็ได้รับการอำนวยความสะดวกช่วยขับเปิดทางทันที

ตอนนี้ตำรวจเปิดทางนะฮะเจ้าของรถก็ถ่ายไปด้วย
กล้องหน้ารถกล้องหน้ารถก็ถ่ายไปด้วยนะครับ
ก็สามารถที่จะแทรกซึมเข้าไปนี่ตำรวจเขาช่วยกันใหญ่เลยนะ
สองคันไม่ใช่คันเดียวนะคะ
ใช่นะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรแครรายนะครับ
ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทางด่วนและก็ตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริ
รวมแล้ววันนั้นมีเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนี่เห็นสองคันใช่ไหม
แต่จริงมีเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ ห้าถึงหก นาย

เราก็ทำภาพเร็วมันก็เลยเป็นแบบ

ซึ่งบอกว่าหากช่วงเวลานั้นภรรยาทนไม่ไหว
ทางตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริ
ก็พร้อมนะจะทำคลอดให้ทันทีบนท้องถนน
แต่สุดท้ายใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมง
ก็สามารถเดินทางถึงโรงพยาบาลบรามาธิบดี
ได้ทันเวลาจากปกติคุณ

แยกแครรายนนทบุรีกว่าจะมาถึงโรงพยาบาลประมาธิบดี
ใช้เวลาจริงเกือบสองชั่วโมงนะครับ

ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้
ขณะเดียวกันหลังจากภรรยาได้ถึงห้องคลอด

น้องใบบัวตั้งชื่อว่าน้องใบบัว
ลูกสาวก็คลอดออกมาลืมตาดูโลกได้อย่างปลอดภัย
นั่นถ้ามาช้ากว่านี้นะครับ
ผู้เป็นสามีก็บอกว่าอาจจะต้องทำคลอดบนรถ
อาจจะเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
ในเจ้าหน้าที่ตำรวจวันนั้นเข้ามาให้นะครับ
ตนจึงส่งข้อความไปขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจคนดังกล่าว
ไม่นานเองเจ้าหน้าที่ก็ตอบกลับมายังคุณพ่อของน้องใบบัวบอกว่า
พวกเราจราจรโครงการพระราชดำริ
เต็มใจและเต็มที่ช่วยเหลือประชาชนทุกคนครับ
ทำให้สร้างความประทับใจให้แก่ครอบครัว
แล้วก็ผู้รับชมคลิปเป็นอย่างมากนะครับ
เชื่อไหมตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมามีผู้ชมคลิปแล้ว สามแสน ครั้ง
ขอบคุณเลยนะฮะตำรวจจราจรทุกภาคส่วนนะครับ
ตำรวจจราจรของโครงการพระราชดำริ

รวมถึงตำรวจจราจรของทางด่วนด้วยตำรวจทางด่วน
นำทางขึ้นทางด่วนแล้วก็ลงเพื่อจะมารามาธิบดีนะครับ
ตำรวจก็พร้อมอยู่แล้วนะคะสำหรับการบริการประชาชนนะคะ